นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูความเคลื่อนไหว
ฝากฝั่งเพื่อนของคุณแตงโมแล้วก็ทนายตั้มกันหน่อย

นี่ค่ะแม่ปลดเก้งเก่ง
ถ้าผมทำได้ก็อยากลองปลดแม่ดูบ้าง

เขาไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเขาเองนะ
ว่าเขาบอกว่าคือถ้าแม่ไม่ให้อภัยผมอีกเดี๋ยวผมก็จะไปง้อแม่
อีกหนึ่งคนค่ะที่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ
คือทนายแม่ ทนายเดชา

นี่ค่ะคุณผู้ชมทนายเดชาไปเม้นว่าอะไร
ทนายตั้มผมยังไม่โดนปลดครับ
คุณแม่ยังปลื้มอยู่อนาคตไม่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า
คดีแตงโมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน

เออแปลว่าคือรู้ด้านเดียวใช่ไหม
คือคลำช้างตาบอดคลำช้างคุณก็พูด
แต่สิ่งที่คุณคลำได้อย่างเดียวอะนะคะไม่รู้จะพาดพิงถึงใครนะ
ช่างมันเถอะอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมที่ออกมาแสดงความคิดเห็น
หลังจากที่คุณแม่เนี่ยไปยื่นถอนคดีออกจากชุดคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาก็คือคุณแต๊งพงศกร
โพสต์ลอยโพสต์ลอยนะดูหน่อยสิฮะว่าเขาโพสต์ว่าอะไร
มหัศจรรย์สัตว์โลกกิ้งก่าเปลี่ยนสี พอดีดูข่าวเอ้ยดูสารคดีสัตว์เลื้อยคลานมันคลายเครียดดี
แฮชแท็กอย่าพาดพิงใครในคอมเมนต์นะจ๊ะ
นี่ค่ะ กิ้งก่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานไง กิ้งก่าเหรอ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอย่าไปพาดพิงใครนะจ๊ะ

มาดูเพื่อนสนิทของคุณแตงโมหน่อยคุณแอนนานะคะ
ตรวจสอบคดีแตงโมด้านหมอพรทิพย์เดินหน้าต่อ
ถึงแม้คัดค้านนะคะยังมีสิทธิ์ทำได้ตอนนี้
ขอให้ใจคุณหมอร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านะคะอันนี้อันนี้ก็เราเข้าใจตรงกัน
กรณีที่คุณแม่ไปยื่นถอนคดีนี้ออกจากชุดกมท.

บอกคุณแอนนาชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
จะรับหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษอย่างช้าที่สุด
น่าจะเป็นต้นเดือนพฤษภา ใช่ ต้องเข้าคณะอนุกรรมการก่อน
แล้วก็ไปชุดใหญ่ก่อนว่าชุดใหญ่เขาจะรับหรือไม่รับ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหว
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมตลอดเหมือนกันคุณแม่อันนี้คุณแม่คุณแม่สิตาง คุณแม่สิตางค่ะคุณผู้ชมรอบนี้มี
ฟ์สดผ่านทางแอปพลิเคชัน ติ๊กต็อก ของตัวเองนะคะ บอกว่าอะไรรู้ไหม เสียใจกับ ว่า

ฉันอยู่หน้าข่าวทั้งปีเลยอีหนู

เดี๋ยวเจอหน้ากระชากเลย

คนที่ช่วยเหลือปิดบังซ่อนเร้นความจริงอะ
ฉันดูแล้วกรรมสนองไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยๆครอบครัวหรืองานเนี้ย เสียใจกับคำพูดคุณแม่ เรื่อย เลยคุณแม่เชื่อได้ไง คุณลูกสาวคุณแม่นั่งแดกเหล้าอยู่ คนเดียว บนเรือ แล้วมัน เอง เฮ้ยฉัน ว่า อืมคุณสิตางก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนที่น่า กลัวจริงอาจจะไม่ใช่ห้าคนบนเรือก็ได้นะ คนคนนั้นคือใคร คุณผู้ชมลองคิดดูเอง นะคะ อ่าออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ก็ อืมครับ